เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่นักแสดงหน้าใหม่

ล่าสุดกำลังจะเป็นนักแสดงแบบเต็มตัวแล้วนะจ๊ะ

ใช่เนี่ยชีสวยสะพรั่งสมวัยยี่สิบต้นเลย

แต่ที่รู้เนี่ยพี่แจ๊กกะรีนเขาไปถามมาให้แล้ว

เห็นว่าละครเรื่องแรกใกล้จะลงจอแล้วล่ะค่ะ ค่ะ
คือเอาให้ครอบครัวเนาะสก๊อตมอบให้ครอบครัว
ไม่มอบให้คนพิเศษบ้างนะคะยังไม่มีแฟน

แบบยังค่ะ
ก็จะมอบให้แม่ให้เพื่อนแล้วก็

คนที่แบบให้โอกาสเราให้งานอย่างนี้ค่ะ
คือเอาจริงเหรอคะไม่มีหนุ่มมาจีบเลยเหรอคะ?

มีก็ต้องมีสิใช่ไหม

ยังไม่แบบยังไม่เจอคนที่แบบว่าชอบจริง

น่าจะมีละครออกมาให้ได้ดูแล้วนะคะ

ต้องรอดูนะเพราะจริงแล้วเธอคนนี้เนี่ย

ใช่แล้วแล้วมารอดูว่าสาวสูงสวยขายาวแบบนี้